ที่บริเวณกรุงเทพมหานครสอง
เสื้อเขียวเมื่อกี้ที่เรามองพักอะไรนะพักอะไรนะ
ตอนนี้พักเพื่อชาติพร้อมอยู่แล้วนะครับ
เชิญคุณคุณคิงและน้องมิ้นฮะ

วันนี้ทางด้านของพรรคเพื่อชาตินะครับ ค่ะ

แต่วันนี้มาในบทบาทของหัวหน้าไฮครับ

โอ้โหวันนี้คือเขียวสดใสมาเลยนะครับ

ในแง่ของเขียวธรรมชาติด้วยนะคะ
คนรุ่นใหม่ที่แคร์สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผม จากกีฬามาสู่วงการการเมืองครับ ค่ะ

ก็มั่นใจในฐานะที่เป็นคนตั้งใจจริงค่ะ
ว่าอยากจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติ

ดังนั้นก็ไม่ลังเลเลยที่จะลงสนามเลือกตั้ง
แล้วก็เข้ามาทำงานการเมืองในครั้งนี้ค่ะ

คาดหวังว่าจะสามารถผลักดันประเด็นที่
เรามีความคิดความเชื่ออย่างเรื่องของการศึกษาค่ะ

แก้ไขโครงสร้างของสังคมนะคะ

เพื่อที่จะทำให้ปากท้องยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ

เรามีตัวเลขในใจไหมฮะวันนี้

ก็แน่นอนว่าทุกพักก็น่าจะอยากได้เลขหนึ่งเหมือนกันค่ะ
พรรคเพื่อชาติก็จะขอเป็นหนึ่งในใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกันค่ะ

ส่งกี่รายชื่อครับปาร์ตี้ลิสต์

แน่นอนค่ะสองท่านค่ะยืนอยู่ข้างหลังแล้วค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์หมอเรวัตนะคะ วิสุทธิเวช
นะคะ แล้วก็ร้อยเอกดรจารุพลเรืองสุวรรณค่ะ

หัวหน้าฮายไม่ไม่ลงแคนดิเดตเองเหรอครับ
ไม่สามารถลงได้เนื่องจากว่าอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ไม่ถึงอายุไม่ถึงต้อง สามสิบห้า ขึ้นไป ค่ะ

ขอฝากพรรคเพื่อชาตินะคะเป็นหนึ่งในพรรค
ในดวงใจของพี่น้องประชาชนค่ะ
ถ้ามองเห็นว่าอุดมการของเรานะคะตรงกันนะคะ
แล้วก็อยากได้สอสอที่เข้าไปทำงานในสภา
ที่มีความจริงใจมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไฟแรงนะคะ

คุณพ่อมีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมฮะในการเมือง
แบบอย่างตั้งแต่เกิดมาค่ะ
จำความได้ก็เห็นคุณพ่อเป็นนักการเมืองแล้วนะคะ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ
หัวใจที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ

ครับผมและนี่คือหัวหน้าไฮหัวหน้าพักเพื่อชาติ

เขาบอกว่าเบอร์หนึ่งก็ได้หรือว่าเป็น เลขตัว เดียวก็ได้ เลขตัว เดียว
ก็จำง่ายหน่อยอันนี้คุณฮายนะครับ
ปวิศรัตติยภัยรัฐเป็นลูกสาวของคุณยงยุติยภัยรัฐ
อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ